ส่วนใครที่เดินทางนะคะโดยรถโดยสารสาธารณะ

หมอชิดสองเมื่อคืนที่ผ่านมามีปัญหาเหมือนกัน
เพราะว่าพอคนมาถึงกรุงเทพจำนวนมาก
รถแท็กซี่ที่ไปรอรับให้บริการไม่เพียงพอ

พอรถทัวร์มารถแท็กซี่ไม่พอรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่พอ
บางคนนะคะต้องนั่งชัตเทอร์บัสออกจากหมอชิดสอง
เรียกรถแท็กซี่ข้างนอกเพื่อที่จะกลับบ้าน
รวมถึงการไปทำงานต่างนะคะ
บรรยากาศเป็นอย่างไรนะคะมีรายงานมาจากคุณกมลวันการีพัฒน์
รายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือหมอชิดสองค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ประชาชนเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครมากที่สุดค่ะ
หลังจากที่หยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานนะคะ
เนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้หลายคนเริ่มกลับไปทำงานเป็นปกติแล้ว
ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
มีประชาชนเดินทางเข้ามาถึงที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ
หรือหมอชิดสองอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทัวร์โดยสารระยะยาวที่เดินทางมาจากจังหวัดทางภาคเหนือและภาคอีสาน
หลายคันทยอยเข้ามาส่งผู้โดยสาร
ในสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือหมอชิดสองอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมามีรถทัวร์เข้ามาพร้อมกันหลายคัน
ทำให้จุดบริการรถสาธารณะมีผู้โดยสารมารอรถจำนวนมากค่ะ
โดยเฉพาะคิวรอรถแท็กซี่ที่หนาแน่น
วันนี้มีประชาชนมาเริ่มต่อคิวตั้งแต่ตีสี่
เนื่องจากประชาชนบางส่วนได้มีการนำข้าวสารอาหารแห้ง

ทำให้ไม่สะดวกที่จะใช้บริการรถตู้หรือรถเมย์
เฉลี่ยต้องรอรถแท็กซี่เฉลี่ย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ
ดำรงศักดิ์เสงี่ยมโคกรวดเดินทางมาจากจังหวัดชายภูมิ
เลือกที่จะต่อรถแท็กซี่ไปย่านนานา
บอกว่ารถแท็กซี่น้อยมากไม่เพียงพอต่อความต้องการ
เที่ยวและเตรียมรถชัตเทอร์บัสจำนวน สิบห้า คัน
ในการระบายคนออกจากสถานีขนส่งหมอชิดสอง

โดยรถจะออกทุกห้านาทีค่ะ
ซึ่งพบว่าสามารถช่วยระบายคนออกจากจุดนี้ได้ดี
พร้อมคาดว่าในวันนี้ สิบหก เมษายน
ประชาชนจะทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพตลอดทั้งวันและมากที่สุด
ส่วนประชาชนที่มีสัมภาระไม่มาก

ได้จัดรถตู้บริการรับส่งประชาชนฟรี
จากสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือหมอชิดสอง
ซึ่งสามารถขึ้นรถได้ที่หน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือหมอชิดสองค่ะ
ภาพรวมการระบายคนออกจากสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือหมอชิดสอง
เบื้องต้นนะคะทางบขศระบุว่ายังสามารถรับมือได้
แต่ก็ขอความร่วมมือกับประชาชน
ว่าให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
และขึ้นรถตามจุดบริการที่ทางบขศได้ประชาสัมพันธ์เอาไว้ค่ะ
กระมวลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือหมอชิด
ขอบคุณคุณกมลวันด้วยนะคะ

ซึ่งทางบขศเองเอารถเมย์นี่แหละ

รับประชาชนออกไปเพื่อที่จะเรียก
รถแท็กซี่ข้างนอก ครับแล้วก็จะมีผ่านเส้นทางของรถไฟฟ้าด้วยนะฮะก็

แล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยในการดูแลประชาชน
เพราะว่าเข้ามากันเยอะเหลือเกินในพื้นที่กรุงเทพนะครับ